วันนี้มี สอง หน่วยงานระดับนานาชาติที่ได้เปิดเผยรายงานด้านสิทธิมนุษยชนและการคอร์รัปชันพร้อมๆกันโดยไม่ได้นัดหมายนะครับ
ซึ่งพบว่าภาพลักษณ์เรื่องการคอรัปชั่นของไทยนั้นดีขึ้นกว่าปีก่อน
แต่ว่าไทยยังมีปัญหาเรื่องของสถานการณ์ด้านสิทธิมนุษยชนนะครับ

โดยชี้ว่ารัฐบาลไทยยังมีปัญหาสิทธิมนุษยชนหลายด้าน
โดยระบุปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีนักปกป้องสิทธิมนุษยชน นักกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อม
นักศึกษาชาวบ้านที่เรียกร้องสิทธิชุมชน
ทนายความสื่อมวลชนไปจนถึงประชาชนทั่วไป
ถูกภาครัฐและเอกชนละเมิดสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกอย่างต่อเนื่อง
นอกจากนี้ยังย้ำถึงปัญหาด้านสิทธิมนุษยชนในกระบวนการยุติธรรม
การลอยนวลพ้นผิดไปจนถึงการสังหารนอกกระบวนการยุติธรรม
และการบังคับบุคคลให้สูญหายที่ยังไม่มีความคืบหน้าในการสอบสวนของรัฐบาล
รวมถึงปัญหาการค้ามนุษย์และการส่งกลับผู้ลี้ภัย
ตั้งข้อสังเกตว่าไทยยังไม่ได้ให้ความสำคัญกับสิทธิมนุษยชนของประชาชนอย่างแท้จริง
แม้ประกาศเป็นวาระแห่งชาติ
แต่อธิบดีกรมองค์การระหว่างประเทศกระทรวงการต่างประเทศ
ถ้าไม่จริงคงไม่กล้าประกาศให้สิทธิมนุษยชนเป็นวาระแห่งชาติ
พร้อมย้ำว่าเรื่องสิทธิมนุษยชนไม่ใช่เรื่องของรัฐอย่างเดียว
ทุกคนทุกฝ่ายต้องร่วมกัน
เพื่อความโปร่งใสนานาชาติประจำปี สองพัน
ซึ่งไทยได้ สามสิบเจ็ด คะแนน อยู่ในอันดับที่ เก้าสิบหก จาก หนึ่งร้อยแปดสิบ ชาติ
ผลคะแนนล่าสุดของไทยถือว่าดีขึ้นกว่าปีก่อนหน้า
แต่ถ้าเทียบกับคะแนนเฉลี่ยทั่วโลก
คะแนนที่ไทยได้รับยังอยู่ในระดับต่ำกว่าค่าเฉลี่ย
หากย้อนกลับไปดูคะแนนที่ไทยได้รับ ห้า ปีย้อนหลังเทียบกับคะแนนล่าสุด
จะพบว่านับตั้งแต่เกิดการรัฐประหารเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นมา
ไทยยังไม่เคยได้คะแนนสูงกว่า สามสิบแปด คะแนน
มีหนำซ้ำยังได้คะแนนลดลงเหลือ สามสิบห้า คะแนนเมื่อปี สองพัน
ก่อนจะขึ้นมาเป็น สามสิบเจ็ด คะแนนจากการประเมินล่าสุด
ประเด็นนี้นายโคธมอาริยาผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาและพัฒนาสันติวิธีมหาวิทยาลัยมหิดลมองว่า
เป็นภาพสะท้อนถึงการทำงานของคอสชที่ไม่ได้ช่วยให้การรับรู้การคอรัปชันกระเตื้องขึ้น
หรือเลวร้ายลงอย่างมีนัยสำคัญ
ส่วนการจัดอันดับโดยเปรียบเทียบกับชาติสมาชิกอาเซียน
พบว่าไทยได้คะแนนเท่ากับอินโดนีเซีย
ส่วนประเทศที่มีเกินครึ่งหนึ่งหรือ ห้าสิบ คะแนนมีเพียง สอง ประเทศ
คือสิงคโปร์และบรูไนเท่านั้น
ซึ่งพลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจ
ประธานปปชยอมรับว่าคะแนนที่ไทยได้รับ
ทำให้ไม่มั่นใจว่าเป้าหมายที่วางไว้
ให้ไทยสอบผ่านหรือได้คะแนนมากกว่า ห้าสิบ คะแนนในปี สองพัน

และไม่ค่อยพอใจต่อคะแนนที่ได้รับ